สนุกที่ไม่เคยเจอการรับแบบนี้
จริงเราเคยถ่ายอยู่นะครับในการอุ่นเครื่อง
เมื่อช่วงปีที่ผ่านมาเจอกับฮ่องกง

นะครับเราลองไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับว่า
จำลองเหตุการณ์ในการเล่นเกมลุกที่ไทยใช้ในการซ้อม
แต่ต้องมาเล่นในเกมจริงเมื่อวานเนี่ยมันอึดอัดขนาดไหนครับ
ทั้งสองทีมเนี่ยเป็นแชมป์เท่ากันนะครับ

ใครได้แชมป์ครั้งนี้ก็จะเป็นชาติที่ได้แชมป์อาเซียนคลับมากที่สุดนะครับ
ไทยกลับมาเล่นระบบ สี่ สี่ สอง คุณชนะ ครับ
ก็เมื่อวานนี้จริงเราคาดว่าจะกลับมาเล่นเหมือนเดิมก็คือหลัง
แต่เมื่อวานก็มีการปรับเปลี่ยนเป็นหลังสี่กลางสี่แล้วก็หน้าสองนะครับ

แล้วอึดอัดสุดๆ จังหวะนี้เมสซี่เจเปิดมา
ธีรสินมงโอ้โหเกือบนะลูกนี้
ก็ถือว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับในช่วงครึ่งแรกนะครับ
เป็นโอกาสที่เหมือนจะเป็นครั้งเดียวที่มีโอกาสใกล้เคียงที่สุด
เพราะว่าเมื่อวานนี้สิงคโปร์นั้นรับเต็มที่จริงเราก็เจาะยังไงก็เจาะไม่เข้านะครับ
พอเริ่มเจาะไม่เข้าก็ยิงไกลบ้างครับจากสหรัฐนะครับ
วันนี้เปิดเข้ามาครับ เกือบไปเหมือนกันแต่คือเป็นเกมที่อึดอัด
แต่ยังดีที่ความเฉียบขาดของเขายังมีไม่พอนะครับ แล้วก็อีกครั้งนะครับ
บอลยาวทิ้งมาคือสิงคโปร์เขาก็เล่นแค่นี้แหละครับ
เพราะว่าเขาต้องอาศัยจังหวะสวนกลับแล้วไม่เสียบอล แล้วก็ใช้ความเร็วกวินยังปัดไว้นะครับ
จังหวะนี้จวนเจียนจะเสียประตูมากสุดแล้วนะครับปลิ้นไปปลิ้นมานะครับ
คือถ้ามันเข้านี่ไม่รู้จะออกยังไงเลยนะเมื่อวานเนี้ย แต่สุดท้ายเนี่ยเราอาศัย
ความสามารถเฉพาะตัวนะครับแล้วมีจังหวะเปิดลูกนี้
ซึ่งเป็นจังหวะเดียวที่ฮัสซันซันนี่พลาดนะครับในลูกกลางอากาศครับ
จะออกมาตัดบอลแต่สุดท้ายบอลไปตกใส่ศีรษะของทาง
สารวุฒิมาสุกนะครับ โอ้โหเป็นอีกครั้งครับ
สำหรับสารวุฒิมาสุขที่ลงมาเป็นตัวพลิกเกมให้กับไทย
ครับดูชัดเจนนะครับธีรทรเปิดแล้วบอลตกพอดีเลยครับ
ตกก่อนที่จะถึงฮัสซันซานี่นะครับ
กลายเป็นประตูที่ทำให้เรานั้นพังรถบัตรได้สำเร็จนะครับ
ลูกเดียวเพียงพอต่อการเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ

ในจังหวะนี้ที่เรานั้นได้ประตูลูกเปิดของธีรทรบุญมาทันนะครับ
ตำแหน่งของเขาจริงคือแบ็คซ้าย
แต่จังหวะนี้ยังอยู่ในจุดที่อยู่กะขวา
แล้วเปิดเข้ามาเนี่ยสารวุฒิมาสุก โถมเข้ามามงพอดีครับ

แต่ในจังหวะนั้นมันก็เหลื่อมว่าจะต้องออกมาตัดอยู่แล้วนะครับ
แล้วมันเป็นมุมที่ผู้สาประตูนั้นเล่นยากด้วย
สุดท้ายไทยได้ประตูจากจังหวะนี้ครับ
มงแบบเสยนี่แหละครับเข้าประตูไป
น้ำหนักดีจริงครับจังหวะการเปิดของธีรทรนะครับ
ก็ทำให้ไทยนั้นชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ

คนทำประตูชัยก็ยอมรับว่าสามคะแนนในเกมนี้
ก็ช่วยให้ไทยนั้นคลายความกดดันได้เยอะเลยทีเดียวครับ

จะทำประตูได้เลยกลายเป็นดีนะครับหยิบคลิปนี้มาให้ดูกันหน่อย
น้องไออุ่นนะครับลูกสาววัยแปดเดือนของสารวุฒินะครับ
ก็สวมเสื้อทีมชาติหมายเลขสิบสี่เป็นไซส์ของคุณพ่อเลยนะครับ
แทบจะไม่เห็นตัวเลขเลยเพราะตัวเล็กมากนะครับ
น้องยังเด็กอยู่ก็เคาะแก้วแทนการตีกอง
เป็นเหมือนการเชียร์ให้คุณพ่อนั้นทำผลงานให้ดีสุดท้ายกลายเป็นฮีโร่ของเกมนี้เลยนะครับ ครับ ไปดูผลอีกคู่นะครับคุณผู้ชมครับ

นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้สารวุฒิทำประตูได้

ลงก่อนเกมด้วยนะครับกลายเป็นดีไปเลยครับ

นำมาเป็นภาพน่ารักของแมชนี้เลยครับ

ในกลุ่มเดียวกันฟิลิปปินส์เจ้าภาพนะครับ

สองสอง อินโดเนี่ยนำก่อนถึงสองครั้งสองครานะครับ

แต่ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยก็มาไล่ตีเสมอได้ทั้งสองครั้งนะครับ
จากมิซ่าบาฮาโดรันนาที

ในช่วงก่อนเวลาเพียงแค่แปดนาที
โอ้โหเนี่ยรับลูกฟรีคิกนี่แหละครับ

เพราะงั้นไทยเนี่ยไม่ต้องไปลุ้นอะไรแล้ว
เข้ารอบเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม

ส่วนฟิลิปปินส์เจ้าภาพของกลุ่มนี้อยู่อันดับที่๒

เกมสุดท้ายไทยจะเจอกับฟิลิปปินส์

เพราะฉะนั้นเราก็จะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งนะครับ

ด้วยการเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไปนะครับ
ปีสองก็ลุ้นเอาฟิลิปปินส์สิงคโปร์อินโดนีเซีย

แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ารอบแบบที่ไม่ต้อง

ฟิลิปปินส์ต้องชนะไทยแล้วก็อีกคู่ระหว่าง
อินโดนะครับก็ต้องมีผลแพ้ชนะ